กลับมาต่อเนื่องจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
สำหรับกรณีวัยรุ่นหกคนไปรุมทำร้ายชายขาพิการที่ร้านขนมปังจนเสียชีวิต
เมื่อวานนี้เราก็เห็นภาพคลิปกันไปแล้ว
แล้วก็เช้าวันนี้เนี่ยก็เห็นภาพคลิปเพิ่มเติมในหลากหลายมุมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อย่างที่เล่าค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ก่อนเคารพทงชาติ
ก็คือกรณีที่พลตำรวจโทสานิทก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปให้กำลังใจกับญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายตามขั้นตอนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทีนี้เรามาลองฟังเสียงของพี่สาวนายสมเกียจผู้เสียชีวิตนะคะ

เขาก็บอกว่าก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะที่มีตำรวจมาคอยดูแล
มาคอยช่วยเหลือทางคดีก่อนหน้านี้ทางครอบครัวรู้สึกหวาดกลัวมาก
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่า
วัยรุ่นที่ก่อเหตุ ส่วนใหญ่เป็นลูกตำรวจแล้วก็เป็นลูกตำรวจในพื้นที่โชคชัยเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ไม่เคยรู้จักเลยนะคะจน มีคนที่โรงพยาบาลบอกว่าเป็นพวกลูกตำรวจแค่นี้พี่ก็เลยแบบ
ก็ทำขนมปังแล้วก็ส่งขนมปังตอนเช้าก็จะไปซื้อกาแฟให้พี่กิน ทางด้านของพลตำรวจโทสานิตก็บอกเพิ่มเติมนะคะ
คำให้การของทั้งสองฝ่ายในคดีนี้ยังคงมีความขัดแย้ง
ซึ่งตำรวจเตรียมเรียกพยานผู้เห็นเหตุการณ์และตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งหากมีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าใครทำผิดเพิ่มเติม
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายทันที
ขณะที่ญาติเตรียมประกอบพิธีชาปนกิจศพนายสมเกียจศรีจันทร์ผู้เสียชีวิตในวันนี้ค่ะ
ที่วัดธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ
ทีนี้มาดูความคิดเห็นกันบ้างนะคะเพราะว่าแน่นอนเรื่องนี้ถูกพูดถึง
เอาเป็นว่าทุกคนพูดถึงวิภาควิจารณ์กันไปต่างนานา
สำคัญที่สุดโลกออนไลน์เอง ก็วิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้เหมือนกัน เมื่อวานนี้ค่ะ มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวของคุณวิกรมกรมดิษฐ์ออกมาให้ความคิดเห็นที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ คุณวิกรมพูดออกมาเลยบอกว่า
สารควรประหารชีวิตวัยรุ่นหกคนนี้อย่างไม่ต้องปรานีแล้ว
ก็ไม่ต้องมีความสงสารใดนะคะ
เมื่อวานนี้ประมาณช่วงเช้าค่ะคุณวิกรมกรมดิตนักธุรกิจ
แบบนี้นะคะพูดถึงกรณีคดีนี้เนี่ยแหละค่ะที่กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกาย
ของชายพิการจนเสียชีวิตนะคะคุณวิกรมก็พูดเลยบอกว่า
ผมรู้สึกแย่มากที่เห็นข่าวนี้ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรกันมาก่อน
แต่ก็รุมฆ่าคนพิการที่ไม่มีทางสู้
ได้พูดถึงพฤติกรรมของวัยรุ่นไทยนะคะบอกว่า พฤติกรรมความรุนแรงของวัยรุ่นไทย
เริ่มเข้าขั้นวิกฤตซึ่งอาจจะสร้างปัญหาแล้วก็ส่งผลกระทบ
ต่อความปลอดภัยของคนในสังคมอย่างเลี่ยงไม่ได้ และยังมีเด็กไทยจำนวนไม่น้อย
ที่มีค่านิยมเลวร้ายอาจสร้างความเสียหายต่อประเทศไทยได้ทุกเมื่อ
เด็กวัยรุ่นประเภทนี้เป็นมะเร็งต่อสังคมที่กำลังขยายตัว
และเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กคนอื่นให้ปฏิบัติตัวไม่ดีเพิ่มขึ้นอีก
ดังนั้นผมอยากให้ประชาชนช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังมากขึ้น
สิ่งที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดก็คือข้อเสนอของคุณวิกรม คุณวิกรมบอกว่า
ผมขอเสนอให้ประหารชีวิตวัยรุ่นทั้งหมดอย่างไม่มีข้อยกเว้น
อย่างไม่ต้องคำนึงถึงความสงสารใดในการเป็นชาวพุทธ
ประเทศไทยควรใช้กฎหมายเล่มเดียวกันกับสิงคโปร์
ซึ่งขณะนี้ถือเป็นประเทศที่ปลอดภัยและน่าอยู่ที่สุดในโลก
หากใครเห็นด้วยก็กดไลค์หรือข้อความสนับสนุน โดยกรุณาไม่ใช้คำหยาบคายและรุนแรงใดๆ
ผมจะขอนำข้อความนี้เสนอต่อรัฐบาล เพื่อดำเนินการที่สะท้อนความรู้สึกของประชาชนคนไทย
ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มั่นคง ยั่งยืน ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงชีวิตเช่นปัจจุบัน
ผมเชื่อว่าถ้าจะประหารชีวิตคนเลวๆสักหมื่นคน ประเทศไทยไม่สูญพันธุ์อย่างแน่นอน
นี่เป็นประโยคทิ้งท้ายที่คุณวิกรมโพสต์เอาไว้นะคะ ตอนนี้โพสต์นี้เนี่ยมีคนไลค์แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน คน
ขออภัยอันนี้คนแชร์ มีคนแชร์ต่อเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันคน ส่วนคนไลค์ห้าแสนสามหมื่นคนแล้วนะคะ
ซึ่งในข้อความเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะสนับสนุนกันเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะว่า อยากให้ลงลงโทษด้วยกฎหมายที่แรงขึ้นเห็นด้วย
อยากให้เป็นแบบนั้นคือหลายคนค่อนข้างเห็นด้วยกับข้อความที่คุณวิกรมเสนอมา
แล้วก็เสนอเรื่องราวของการลงโทษ เรื่องของกฎหมายที่อยากจะให้เพิ่มมาตรการแล้วก็ความรุนแรงขึ้นออกมาบ่อยครั้งเหมือนกัน
คนไปไลค์ครึ่งล้านแล้วเหรอคุณ รัชพรใช่ค่ะ
คือคนไลค์เพจของคุณวิกรมเนี่ยมีล้านกว่าเกือบสองล้าน
เฉพาะเพจนี้เนี่ยไลค์เข้าไปครึ่งล้านแชร์ไปแสนห้า

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
เห็นด้วยกับคุณวิกรมไหม
หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังไง
ในเรื่องของการลงโทษกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุท้าทายกฎหมาย
อาจจะไม่ใช่คดีนี้คดีเดียวคดีอื่น
ก็มีหลายเหตุการณ์ที่มีการกระทำที่รุนแรง
แล้วก็คนที่ก่อเหตุยังอายุน้อย
ยังเป็นเยาวชนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย

ส่งข้อความมาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ

เราจะนำข้อความของคุณขึ้นหน้าจอตลอดทั้งรายการเลยนะคะ